มีเรื่องที่ต้องมาเตือนภัยกันนะคะหน่วยงานที่เกี่ยวข้องที่ต้องรับผิดชอบ
บริเวณสามแยกสารเจ้ากวนอูที่ชนบุรีนะช่วยไปดูหน่อย
เพราะว่ามีหนุ่มคนนึงค่ะขี่มอเตอร์ไซค์ไปจะไปหาแฟน
ก็โอ้โหขี่ไปด้วยความยินดีเลยสักพักหนึ่งอยู่รถล้มลงไปเลย
แล้วไปดูที่คอเนี่ยเป็นแผลไหม้พาดยาวสายเคเบิลที่มันห้อยลงมาเนี่ย
พาดคอเขาค่ะทำให้รถเขาล้มแล้วก็เนี่ยเป็นรอยไหม้ยาวที่ลำคอเลย
ผู้ประสบเหตุก็คือนายสายันสุภาพลนะคะอายุยี่สิบสามปีเนี่ย
เขาก็มายืนชี้จุดเกิดเหตุให้ดูเลยอยู่สามแยกสารเจ้ากวนอูที่ต้อง
คุณผู้ชมลองนึกภาพแล้วกันว่าแผลมันดูน่ากลัวขนาดไหนเราเลยต้องเบลอภาพไว้อะ
คือเขาบอกว่าตีห้าของวันพุธเนี่ยนะคะ
เขาขี่มอเตอร์ไซค์ออกจากบ้านจะไปหาแฟนที่บ้านอ่างเวียน
ก็ขี่ผ่านตลาดบ้านบึงไปจนถึงสามแยกศาลเจ้ากวนอู
อยู่สายเคเบิ้ลที่มันห้อยลงมาเนี่ยรัดเข้าที่คอเขาจนเขาเสียหลัก
รถก็ล้มคว่ำกลางถนนเลยแล้วรอบคอเขาก็เป็นแผลไหม้ยาวเลยค่ะ
เพราะดีมากที่เขาไม่ได้ขี่มาเร็วแล้วตอนนั้นก็ไม่ได้มีรถยนต์ขับตามมาด้วย
เลยไม่ได้เกิดอุบัติเหตุซ้ำซ้อนจนถึงแก่ชีวิต
นายสายันบอกนะคะว่าไม่แน่ใจเหมือนกันค่ะว่าไอ้สายเคเบิลที่มันรัดคอเขาเนี่ยมันตกลงมาเองหรือว่ามีกลุ่มมิจฉาชีพแอบมาลักลอบตัดสายเคเบิลให้ตกลงมา
แต่ยังไงก็ตามอยากวอนให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยหมั่นสำรวจหน่อยหมั่นสำรวจตรวจตราแล้วก็ซ่อมแซมให้เรียบร้อยหน่อย
เพื่อความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินของประชาชน คือเหตุการณ์แบบนี้มันไม่ได้จะโชคดีกันทุกคนนะคะ
บางคนเนี่ยถ้าเกิดอุบัติเหตุซ้ำซ้อนมาเร็วหรืออะไรที่มันไม่คาดคิดมากกว่านี้ก็อาจจะถึงตายก็ได้